แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเข้าวัดกันก่อนนะคะ
ไปที่วัดผาลาศค่ะไปแอวเนื้อกันหน่อย
เขาบอกว่าที่วัดแห่งนี้นะคะสวยงามมาก

มีน้ำตกไหลผ่านกลางวัดเลยทีเดียว
สวยงามน่าไปท่องเที่ยวน่าไปเข้าวัดกันขนาดไหน

ใช่ค่ะแล้วเป็นวัดโบราณที่มีอายุกว่าหกร้อยปีเลยนะคุณ

นี่คือภาพความงดงามเลยค่ะท่ามกลางธรรมชาติ
ของวัดผาลาศหรือว่าวัดสกิธาคาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วัดนี้นะคะถือว่าเป็นวัดเก่าแก่สมัยโบราณ
ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าหกร้อยปี
แต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อน
ภายในวัดนะคะมีทั้งโบราณสถานต่าง
รวมถึงศิลปะเก่าแก่จำนวนมากเลย
อย่างที่เราเห็นกันก็จะเป็นรูปปั้นเรื่องราวของพระพุทธศาสนา
อย่างรูปปั้นนางวิสาขานะคะ
แล้วก็มีรูปปั้นอนาธกะบินทิกะเศรษฐีด้วย
อนาถบินทิกาเศรษฐีมีรูปปั้นบันไดพญานาคด้วย

แล้วก็มีวิหารที่เป็นศิลปะไทยลื้อ
โดยภายในวิหารโบราณมีพระพุทธรูปอุ่นเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์
ใครไปนะคะก็จะไปกราบไหว้ขอพร
เพราะเชื่อว่าจะเกิดความอบอุ่นภายในครอบครัว
บ้านเมืองจะสงบสุขร่มเย็น
นอกจากนั้นจะมีพระเจดีที่มีพืชเล็กสีเขียวปกคลุมอยู่ทั่วเลยคุณผู้ชมค่ะ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลย

ใช่ค่ะภาพแรกที่เราเห็นที่มีแบบเจดีที่ปกคลุมไปด้วยพืชสีเขียวเต็มไปหมดก็สวยมาก
และความพิเศษที่ไม่เหมือนใครอย่างที่คุณชนะบอกก็คือ
เป็นวัดแห่งเดียวที่มีน้ำตกธรรมชาติไหลผ่านกลางวัดแบบนี้

ให้เกิดความร่มเย็นสวยงามนะคะ
พอเราเข้าไปในวัดเนี่ยมันเย็นอยู่แล้วแหละ
แต่ว่ามันได้สงบจิตสงบใจได้ฟังเสียงน้ำตกเสียงธรรมชาติ
ไหลผ่านมันจะทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้น
สถานที่แห่งนี้วัดผาลาศแห่งนี้
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
และโบราณสถานที่สวยงามล้ำค่าด้วยนะคะ
ใครอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติและความสวยงามของวัด
ที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่ไหน
และก็ไปกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็ไปกันได้วัดผาลาศหรือว่าวัดสกิธาคาตำบลสุเทพ
อำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่จ้า
นี่แหละเป็นที่มาของคำว่าวัดป่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะ นี่วัดป่าของจริงเลย อยู่ในป่าแบบจริงเลยนะ
อย่างที่บอกแหละว่าเราเข้าไปในวัดแล้วมันได้ความสงบ
แล้วมันก็ได้สติกลับคืนสู่ตัวเอง
ได้เรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัวนะ
มันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า
เราแบบรีเฟสตัวเองฟื้นขึ้นมากลับมาพร้อมลุยงานอีกครั้งหนึ่ง